เอาล่ะไปดูสามีภรรยาคู่นี้บอกทนไม่ไหวถูกทุบรถ
คือไปบอกให้เพื่อนบ้านบอกขยับรถหน่อยได้ไหม
ขยับนิดนึงจะออกไปขายของ ค่ะ
ไม่เห็นตัวแต่ได้ยินเสียงก็รู้ว่ามีเรื่อง ค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะครับโพสต์ระบายความในใจบอก
เล่าบอกว่าเขาขับรถออกจากบ้านในซอยไพรินอำเภอบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรีตอนนั้นมีรถคู่กรณีขับมาขวางทางอยู่

แต่กลับถูกคู่กรณีด่าทอครับแล้วก็บอกว่าจะขับรถชนเลย
และมีการขู่ด้วยนะฮะตอนนั้นทางฝั่งคู่กรณีอยู่กันหลายคน
เขาก็เลยไม่กล้าลงจากรถจากนั้นคู่กรณีก็มาทุบรถด้วยนะครับ
จนรถได้ความรับความเสียหายเลย ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับไปที่บ้านหลังดังกล่าวหลังจากได้รับการร้องเรียนบอกว่ามีรถเนี่ยจอดขวางทางเข้าออกในซอยมากว่าสิบปีแล้วโอ้เรื่องราวยาวนาน
ว่าในซอยเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยมันมีซากรถเก๋งจอดอยู่
เมื่อกี้นี่ฮะหลังที่เขายืนกันเนี่ยมีซากรถเก๋งจอดอยู่สี่คัน
จอดทิ้งไว้กันเถอะนะฝั่งซ้ายก็มีรถกระบะ
แล้วก็มีรถเก๋งสองคันจอดอยู่
พันธุ์ตำรวจโทพลพื้นพรมท่านรองผู้กำกับการ
ป้องกันและปราบปรามสพบางบัวทองนะฮะ
กำชับให้ตำรวจสายตรวจเข้ามาดูแลชาวบ้าน
เข้ามาให้ถี่ขึ้นหน่อยตำรวจบอกแบบนั้น
เพื่อไม่ให้เขาได้รับความเดือดร้อนกันนะครับ
ก็จะมีการเชิญเจ้าของบ้านนะครับไปพบพนักงานสอบสวนด้วย
นางสาวเพชรัตน์ดวงด้วงเหม็นขออภัยครับ
แล้วก็นายจรัสพงศ์วรรณสุขสามีภรรยากัน
เป็นคนโพสต์เรื่องนี้เล่าบอกว่า
โอ้โหตอนนั้นจะไปขายของที่ตลาด
ก็บอกให้คู่กรณีบอกขยับรถให้หน่อย
แต่ก็ถูกคู่กรณีด่าทอและมีการเบิ้ลรถใส่ด้วย
ได้ยินไปเมื่อเมื่อตอนต้นข่าวนะฮะ
หลังจากนั้นก็มาทุบรถ ตอนเกิดเหตุนะครับ
ภรรยาของคู่กรณีก็พยายามจะเข้ามาห้ามสามี
แต่ไม่เป็นผลครับเขาบอกโดนตบด้วยนะ

เราเอาของลงกันอยู่แล้วก็เพราะเอิญว่าเราก็บอกเขาว่าให้ช่วยถอยรถหน่อยจะรีบไปขายของเขาก็บอก เอาของลงอยู่เห็น
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ด่าทอกันเนี่ยค่ะ นานไหมตอน
นานไหม ก็นานค่ะแล้วก็พอว่ากันใช่ไหม

นักหนากูนักหนาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะขับรถชนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เอาทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาชี้แจง

เป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองระบุว่า

เป็นถนนที่จดทะเบียนประเภทภาระจำยอมครับคุณผู้ชมฮะ
ต้องให้คู่กรณีมาย้ายรถออกไปด้วยตัวเองภายในสามสิบวัน

ไม่ย้ายรถและสิ่งของออกภายในสามสิบวัน

โดยให้ตำรวจมาเอารถยกออกไป

จะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการเอารถออกไปนะครับ